ฮิตมาได้สักพักแล้วก็นานแล้วด้วย
แต่ตอนนี้ก็ยังฮิตกันอยู่เรื่องของสเก็ตบอร์ดถูกไหม

เดี๋ยวจะพาไปดูเพราะวันนี้เรารวบรวมเอาไว้แล้วนะครับ
ไอ้ฮิตติดล้อที่สร้างความสนุกสนานให้กับพวกเราชาวตลอดข่าวมีอะไรกันบ้าง

ตลอดข่าวขำ ตลอดข่าวขำๆวันนี้ชวนคุณผู้ชมมาดูเทรนด์ฮิตติดล้อกับเหล่า

แม่เจ้านี่มันสเก็ตติดเทรนด์ไม่พอ

พกอ่างล้างจานไปด้วยแบบนี้เนี่ย
คงจะรักงานบ้านมากน่าดูสละมั้งครับ
แบบนี้เนี่ยงานบ้านไม่มีขาด

ขอจุดพลุยกให้เป็นนัมเบอร์วันไปเลยล่ะครับ

พี่น้อนหมาตัวนี้นี่แหละครับ

โอเคโอเคโอเคโอเค

ไถเป็นไถไปเรื่อย
ไม่มีเมื่อยไม่มีพักสบาย
เจอกระดูกเมื่อไหร่ค่อยพักก็แล้วกันเนาะ
ไปต่อกันที่สายซิ่งรายนี้
ไถธรรมดามันเชยต้อง

Phone call on hold, so it's time for the text. New girl wrist old, now time for the next. Look, when I dribble down. อ้าวนึกว่าใครนี่มันพี่บี้เดอะสกา
ยูทูบเบอร์ชื่อดังที่ผุดไอเดียใส่สบายไถ
สเก็ตพริ้วไหวไหลตามลมแบบนี้เนี่ย
แต่ดูจากท่าทางแล้วไถดีนะครับคุณพี่
เป็นห่วงทรงผ้าถุงที่ลมมันดูจะตีเข้าไปง่ายซะเหลือเกิน
โอ้โห ลมลมมันเย็น
มาต่อกันที่สาวน้อยคนนี้
เห็นคนอื่นเขาเล่นมาเยอะน้องเลยบอก
หนูก็ไถเป็นเหมือนกันนะเป็นแบบนี้แทนนะครับผม They ask me.
อะไร
เดี๋ยวนะหนูนี่มันไถสเก็ตทิพย์หรือเปล่าล่ะครับ

รอบข้างเขาซ้อมสเก็ตไถกันเพลินเกินห้ามใจ
แล้วหนูจะมาไถบอร์ดแบบทิพย์แบบนี้ได้ยังไงล่ะครับ
วัยสรุ่นหาบอร์ดให้น้องเขาหน่อยเร็ว

มีทั้งสเก็ตบอร์ดแปลกมีทั้งสเก็ตบอร์ดฮิต
โอ้โหเดี๋ยวนี้คนเขาชอบพูดภาษาวัยรุ่นกันใช่ไหม

นี่ก็คือเมืองที่ประมาณว่าคิดเอาเองจินตนาการเอาเอง เออเมืองที่ไม่มี